คุณผู้ชมครับสถานการณ์ฝนตอนนี้ยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่ากลุ่มฝนที่เข้ามามีบทบาทตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะนี้
อย่างที่ได้คาดการณ์ไว้นะครับว่าจะสามารถกลายเป็นพายุได้
และตอนนี้กลายเป็นโซนร้อนมีชื่อว่าหมูนะครับ

ซึ่งจุดนี้เองครับถือว่าเป็นจุดที่พายุลูกนี้สามารถที่จะสะสมพลัง
แล้วก็จะสามารถพัฒนาความเร็วลมความรุนแรงขึ้นได้อีกนิดหนึ่งนะครับ
แต่ว่าคงไม่น่าจะไต่ไปถึงระดับใต้ฝุ่นนะครับ

พายุลูกนี้ก็จะค่อยมีบทบาทกับเมืองไทยของเราในระยะวันสองวันนี้นะครับ

ดูดเอากลุ่มฝนดูดเอากระแสลมจากบริเวณฝั่งอันดามันนะครับ
อบเอาความชื้นผ่านเมืองไทยของเราเป็นเส้นทางผ่านนะครับ
เข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ
ก่อนที่จะมุ่งหน้าต่อไปไปลงบริเวณปากอ่าวเบงกอต่อนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับในช่วงที่มีการสะสมพลังงานแบบนี้
จุดต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคตะวันออก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานต้องระวังกันหน่อยนะครับ
หลังจากที่ขึ้นฝั่งไปแล้วก็คือหลังจากวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยนะครับ
ก็จะไปเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
ดังนั้นในระยะนี้ใครที่อยู่บริเวณพื้นที่แถบตรงกลางนี้เนี่ยนะครับ

เพราะว่า ลักษณะการตกของฝนนั้นจะตกติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะครับ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเรื่องของน้ำท่วมขังตามผิวจราจร
ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการใช้รถใช้ถนน
ในขณะที่กรุงเทพมหานครนะครับจากการติดตามเนี่ย
ก็พบว่ามีการคาดการณ์ว่าฝนนั้นยังคงตกต่อเนื่องนะครับ
แม้ว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนที่ขึ้นไปแล้วนะครับ

วันนี้อาจจะแรงหน่อยแล้วก็แผลวลงบ้างในอีกวันสองวัน
แต่ว่าจะกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ
ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งอยู่พื้นที่เสี่ยงภัยต่าง
ก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ